คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้มันเกิดเหตุที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลีย
เขามาเที่ยวที่บ้านเราแล้วก็มีการนั่งกินเบียร์อยู่หน้าผับ
ปรากฏว่าเขาโดนจ้วงแทงโดนโดนแทงโดนฟันนะคะ
แล้วตอนนี้สามารถจับกลุ่มตัวมือมีดได้แล้ว
ทีนี้สาเหตุเอาจริงมันไม่ได้เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวคนนี้เลย
แต่เดี๋ยวไปดูสภาพเขาก่อนคือเขาโดนฟันโดนแทงเนี่ยอาการสาหัสเลยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือนายวิลเลี่ยมมาร์คอยู่ที่โรงพยาบาลนี้นะคะ
อันนี้คือผู้บาดเจ็บซึ่งอยู่ที่โรงพยาบาลตะกัวป่า
นายวิลเลียมมาร์คเวนวัย สี่สิบสี่ ปีเนี่ยเขาเป็นนักท่องเที่ยวเดินทางมาจากออสเตรเลีย
ก็ได้รับบาดเจ็บจากการที่ต้นแขนขวาแขนซ้ายเนี่ยโดนฟันท้องขวาโดนฟัน
หายปลาร้าโดนแทงแล้วทีมโรงพยาบาลตะกั่วป่าจังหวัดพังงา
ก็ช่วยช่วยรักษาจนตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
เขาโดนทำร้าย โดยนายพงศักดิ์ คารวานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเนี่ย
เมื่อวานก็ไปเข้าเยี่ยมนักท่องเที่ยวแล้วก็กำชับด้วยนะ

ทีนี้ทางตำรวจภูทรเขาหลักก็ไปสอบสวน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
จะป้องกันระหว่างนั้นเองก็ชุนละมุนวุ่นวายจนเกิดการชกต่อยกัน

เขาก็สู้แรงต่างชาติไม่ไหวต่างชาติเขาตัวใหญ่กว่าใช่ไหม

จนทำให้นายวิลเลี่ยมบาดเจ็บสาหัส
แล้วนายชะนินเขาก็หลบหนีไปเลย
ทีนี้ค่ะตำรวจก็เร่งไล่ล่านะคะ สุดท้ายตำรวจจับกลุ่มตัวได้ที่หน้าผับชื่อดังที่เขาหลักเนี่ยแหละ แล้วก็เจอ
ของกลางเป็นมีดที่ใช้ในการก่อเหตุยาว หก นิ้ว ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวนายชนินเนี่ยไปดำเนินคดี ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพกพาอาวุธมีดไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควร
ตอนนี้อาการของนายวิลเลี่ยมที่ได้รับบาดเจ็บ
แพทย์ก็ได้ผ่าตัดให้แล้วก็อาการก็ปลอดภัยแล้วนะคะ